เหตุอุกอาจนะครับบุกไปยิงสี่นัดคู่อริ
ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลปากฆาตที่บึงกาล
ค่ะโอ้โหดูแล้วโหดจริงจริงฮะอืม

สำหรับคนยิงมาเปิดใจบอกว่า
ก็ไปเจอคู่อลิที่โรงพยาบาลอีก

ก็เลยตามไปยิงฮะโอ้โหจ่อยิงแบบ นี่คือปืนอุตส่าห์ด้านแล้วอะ
ฮะ ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ แต่ยังคิดไม่ได้
เหตุที่บุกไปยิงคู่อลิในโรงพยาบาลปากฆาตจังหวัดบึงกาฬเนี่ย
ทำให้นายสุริยชัยสุนันทนามอายุยี่สิบเอ็ดปี
ชาวตะบนโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสี่นัดเสียชีวิตในห้องฉุกเฉินเลย
เนี่ยฮะโอ้โหจ่อยิงกล้องวงจรปิดนะครับ
เปิดเผยให้เห็นนายบุญยฤทธิ์หรือว่าบิวพลขันอายุยี่สิบเอ็ดปี
ชาวตะบนโนนศิลาอำเภอปากฆาตจังหวัดบึงกาฬครับ
เดินเข้าไปหานะฮะที่ห้องฉุกเฉินกับนายทศ
พอเห็นสุริยชัยนะฮะเป็นอริเก่า
ที่เพิ่งจะทะเลาะกันมาในร้านเหล้าโทษะมาครับ
ควักปืนออกมายิงจ่อยิงเลยครับขณะเขานอนอยู่บนเตียงคนไข้
แต่ปืนยิงไม่ออกนะในบิวนะฮะในบิววิ่งออกไปข้างนอก
แต่ไม่กี่วินาทีก็วิ่งตามไปกระหน่ำยิงนายสุริยชัยในห้องฉุกเฉินสี่นัด
ท่ามกลางความแตกตื่นสิครับของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วในบิวก็หนีไปทั้งที่แขนยังได้รับบาดเจ็บอยู่นั่นแหละ
เนื่องจากทะเลาะกันมาจากร้านอาหารนะครับซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วก็คลิปที่คนในร้านถ่ายเอาไว้ได้กระทั่งต่างคนต่างมารักษาตัวไงที่โรงพยาบาลนี้
จนเกิดเหตุยิงกันขึ้นฮะภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาลนะครับ
ทำให้เราเห็นว่าในบิวนะผู้ต้องหาหรือว่าเป็นคนยิงเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์วนอยู่หน้าโรงพยาบาลก่อนไปก่อเหตุนะครับ
จับตัวได้ที่ในพื้นที่จังหวัดกาลสินนั่นแหละฮะ
แล้วก็นำตัวมายังสพปากฆาต
มาถึงตอนตีสามที่ผ่านมานี้เองฮะเพื่อสอบปากคำ
ส่วนอาวุธที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุนะครับเขาบอกเอาไปทิ้งในป่ายาง
โดยมีผ้าขนหนูห่อไว้นะฮะแล้วก็เนี่ยครับเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
ติดจริงอย่างที่เขาว่าเอาผ้าขนหนูห่อไว้จริงด้วย
แล้วก็เอาปืนของกลางไปทิ้งครับ
ในบิวผู้ต้องหาตามหมายจับสารภาพบอกว่า
ก็มีเรื่องกันนะฮะมีเรื่องกับคู่อลิ
ทะเลาะกันที่ร้านอาหารสถานีปากฆาต
ถูกฝั่งผู้ตายนะเอาขวดปากฉลามมาแทงจนเป็นแผล
จากนั้นก็กลับไปเอาปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ที่ฝังไว้ในบริเวณบ้านติดตัวไป
จะไปทำแผลที่โรงพยาบาลปากฆาตกับกลุ่มเพื่อน
ไปเจออีกไปเจอกลุ่มของผู้ตาย
อยู่ที่ห้องฉุกเฉินควักยิงสี่นัดเลยครับ
แล้วก็ให้นายชะลิดหรือว่ากล้องแมงไทยสงศ์อายุยี่สิบปี
ทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงสี่สี่สามหนึ่งบึงกาฬ
หนีไปหาญาติในพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน
กระทั่งถูกตำรวจมาจับที่โรงพยาบาล

ส่วนสาเหตุที่ยิงนะฮะในบิวบอกว่าโมโหแล้วโกรธ
ที่ตัวเขาเนี่ยถูกขวดตีแตกเป็นปากฉลามแล้วเอามาแทง
ทั้งที่เขากับผู้ตายไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะ
บิวกับนายกล้องขอโทษผู้ตายแล้วก็ญาติของผู้ตาย
และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ฮะ
ครับก็ขอโทษด้วยครับที่ทำให้เดือดร้อนครับ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ที่พยาบาลใช่ไหม ครับขอโทษ
บิวพี่ถามหน่อยก่อนหน้านี้กลุ่มเราไหมที่
ยกเรื่องการยกพวกไป ตีกันที่โรงพยาบาลเมื่อสองปีก่อน

ผมทำงานครับก็อย่าหาทำครับคิดเยอะ
อืม รู้รู้โทษใช่ไหมหนัก อืม ครับผม ครับผม เครียดไหมบิว โทษหนักมากไหม ก็เครียดครับ ครับ อืม ผม อยู่โต๊ะก็เห็นเขาลุกตีกันผมก็เลยวิ่งไปตีด้วยครับ
ริงมันเป็นเรื่องของใคร
ไม่รู้ครับเห็นเขาตีกันชุดละมุนกันแล้วครับผมก็เลยเข้าไป

ก็เห็นว่าเพื่อนเราถูกตีอย่างนี้เหรอ?
ครับเห็นเพื่อนถูกตีครับก็เลยเข้าไปช่วยเพื่อน
โทรมาว่าแกโดนแทงครับก็เลยไปหาแกครับ

เอ่อที่ไหนฮะ ที่บ้าน
มารับที่บ้านครับ มารับที่บ้าน
แล้วบิวยังไงต่อเอ้ยกล้องยังไงต่อพาบิวไปไหนต่อ
ไปบ้านญาติครับ ที่กาลสินครับแล้วก็พาไป โรงพยาบาล
ตอนนั้นคิดไหมว่าจะพาเพื่อนเข้ามอบตัว
ครั้งแรกว่าจะไปรักษาตัวแล้วกลับมามอบตัวครับ
นางสาวตองอายุยี่สิบแปดปีเป็นแฟนของในบิวนะ
เล่าบอกว่าที่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ชู้สาว
เป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างรุ่นน้องของในบิวมากกว่า
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นในบิวพกปืนหรืออาวุธอื่นนะ
ส่วนลุงของในบิวนะฮะ
บอกว่าพ่อแม่ของในบิวเนี่ยแยกทางกันนานแล้ว

พร้อมยืนยันว่าหลานชายไม่คิดจะหนีนะ
แต่อยากจะรักษาอาการบาดเจ็บก่อนเท่านั้นแหละ

บ่อย่างเลย บ่แป๊บ เออว่าร้านเขา
มามาในบ้าน อืม ลุงได้ถามบ่ว่าอ้าวบิวเอ้ยยิงเขาปานนั้นแค้นปานนั้นบ่ บ่ได้บอก มันก็บ่ได้บอก มันมากราบตีน แล้วมันก็หนีไปเลยนะ จ้ะ
ผมไปฆ่าคนตายมาว่าซั่นอยู่โรงพยาบาลว่าซั่น อืมบอกลุงโทรมาบอกเลยจ่าหรือยัง

ถอดเสื้อ เออ อ๋อตั้งตั้งแต่ยังบ่ไปกาฬสินธุ์น่ะนะ
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาฬ

แล้วก็ตำรวจชุดคลี่คลายคดีมาแถลงการจับกลุ่มผู้ต้องหาครับ
หนึ่งนายบุญยฤทธิ์หรือว่าบิวพลขันอายุยี่สิบเอ็ดปีที่เป็นคนยิง
สองนายชะลิดหรือว่ากล้องแมงไทยสงศ์อายุยี่สิบ ยี่สิบปีคนที่พาหนี
สามนายประวิทย์หรือทัศน์ขันติวงอายุยี่สิบหกปีคนที่ขับรถพาไปก่อเหตุ
แล้วก็เป็นของทหารพรานที่ทำหล่นหายนะฮะขณะลาดตะเวนตามแนวชายแดนริมแม่น้ำโขง
แล้วก็แจ้งความหายไว้ที่สพปากฆาตเมื่อสองเดือนก่อน
ทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงสี่สี่สามหนึ่งบึงการที่ใช้หลบหนี
ส่วนความผิดนะครับก็คือข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตแล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาบุกรุก
สถานที่ราชการในเวลากลางคืนพกพาปืนไปในที่ราชการ
มีและใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
คุณผู้ชมครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
แม่แล้วก็พี่ของนายสุริยชัยได้จัดพิธีชาปนกิจ
ที่เมนวัดเปงจานเหนืออำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจนะครับ
โดยพี่ของผู้ตายนะครับบอกว่าอยากจะให้ผู้ก่อเหตุ
เยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยครับ